ไปต่อที่ข่าวนี้ดีกว่าแต่ข่าวนี้ไม่รู้ว่าจะแซดหรือว่าจะอะไรดีนะ
เพราะอะไรคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงลิงโก้ของเราคุณผู้ชมค่ะ
ไปโดนแอบอ้างไปหลอกเงินชาวบ้านแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
โดนแอบอ้างหลายแสนเลยนะคุณผู้ชมค่ะคุณ
มันไม่ดีนะเรื่องแบบนี้จนเจ้าตัวคุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยร้อนใจเลยนะเตรียมจะไปแจ้งตำรวจจับ
เมื่อเจ้าตัวเฟี้ยวฟ้าวเข้ามาทางนี้อยู่แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องใบ้เลขเด็ดเฟี้ยวฟ้าวบอกก็ยังมีอยู่นะ
งวดที่แล้วค่ะใบ้กันใบ้ก้นวัวไปถูกเป็นร้อยคนเลยนะ
แต่งวดนี้สิบหกกุมภาค่ะจะมีอะไรทีเด็ดบ้างเดี๋ยวขยับมาฟังกันใกล้เลยจ้า
เขาเอารูปอิมเอาอะไรอิมไปหลอกชาวบ้าน
ทำเป็นเครื่องลางของขังสร้อยแหวน

เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวหนูจะไปแจ้งความ

อันล่าสุดเพราะว่าอันเก่าอีกก็โดนคนไม่ดีแฮ็ก

ล่าสุดอิมใบ้เป็นก้นวัว
งวดล่าสุดเนี่ยค่ะหนูก็เพิ่งให้ไปอีกอะไรอย่างนี้

เล่นกันกระจายกันอะไม่ใช่เอาสนุกสนุกเป็นกิมมิคขำ

ดูได้ค่ะในอินสตาแกรมดู
เขาเรียกว่าคนเราเนี่ยต้องมีแรงบันดาลใจ

ไอจีดาราเราก็เข้าไปทุกคนเหมือนกันนะ
เราก็เข้าไปดูเป็นประจำเหมือนกันเพราะเธอก็ค่อนข้างแม่นเหมือนกันนะ
เนี่ยจะเข้าไปดูอินสตาแกรมของคุณเฟี้ยวฟ้าวจะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเขาถูกแทบทุกงวดสำหรับเฟี้ยวฟ้าวนะคะ
ไม่ธรรมดาจริงค่ะคุณผู้ชมแต่ว่างวดนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าเลขอะไร
ก็เข้าไปดูเองแล้วกันเพราะว่าเธอก็ใบ้ไว้ในอินสตาแกรมนะคะ